สวัสดีค่ะข่าวกีฬากับพิชชี่วรรณฑรสมกิตรุงโรธนะคะ
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยค่ะก็ได้ออกมาชี้แจงเรื่องของกฎระเบียบของหัวหน้าผู้ฝึกสอนนะคะ
รวมถึงยืนยันด้วยค่ะว่าในทวนาเมนต์ที่ เอฟ ซี ให้การรับรอง
สมาคมกีฬาฟุตบอลแห่งประเทศไทยก็ออกมาเปิดเผยบทความผ่านทางเว็บไซต์
ในรายการแข่งขันระดับทวีปของ เอ เอฟ ซี ซึ่งจะเริ่มใช้ในปี สองพันสิบเก้า เป็นต้นไปค่ะ
เพราะฉะนั้นแล้วในกรณีของโคชโตยศิริษักยอดญาติไทยนะคะ
หากพิจารณาช่วงเวลาณขณะนี้
จะไม่สามารถรับหน้าที่ในการแข่งขันระดับนานาชาติที่ เอ เอฟ ซี ให้การรับรอง
ซึ่งก็มีตั้งแต่รายการการแข่งขันคัดเลือกฟุตบอลโลกรวมถึงเอเชียนคลับ
เนื่องจากว่าเป็นรายการที่ เอ เอฟ ซี ไม่ได้กำกับดูแลค่ะ
ณตอนนี้มีเป้าหมายก็คือการแข่งขันคัดเลือกโอลิมปิกในปี สองพัน
ภายใต้การคุมทีมของเลซันเดอร์กามานะคะ
นาเมนต์แรกค่ะที่จะแข่งขันในเดือนกุมภาพันธ์
แข่งขันกันที่กัมพูชานะคะ สิบแปด กุมภาพันธ์ถึง สอง มีนาคมค่ะ
ก็เจอกับปัญหาแล้วค่ะเพราะว่าขาดนักเตะตัวหลากหลายคน
เนื่องจากว่าการแข่งขันอยู่ในช่วงของการแข่งขันฟุตบอลไทยลีก
ก็เลยทำให้สมาคมนะคะเตรียมที่จะหาทางแก้ไขปัญหาในเรื่องนี้
โดยมอบโจทย์ให้กับกามาไปสัญหาตัวผู้เล่น
เพื่อที่จะทดแทนในทวนาเมนต์นี้ค่ะ
สำหรับรายการที่กัมพูชานี้นะคะจัดขึ้นเป็นครั้งแรกค่ะ
เพื่อเป็นการเตรียมความพร้อมก่อนจะแข่งขันฟุตบอลยูยี่สิบสามชิงแชมป์เอเชีย สองพัน
รอบคัดเลือกที่จะเกิดขึ้นในเดือนมีนาคมนะคะ
ร่วมสายกับเวียดนาม ติมอร์เลสเต้ ฟิลิปปินส์ แล้วก็สปปลาวค่ะ